เจ้าของบ้านหรูเป็นบ้านหลังใหญ่เลยนะ

ตอนแรกมีสองสามีภรรยามาขอซื้อบ้านก่อน
ว่าบ้านสวยดีขอซื้อหน่อยนะคะ
แต่เดือนแรกขอเช่าก่อนเพราะรอเงิน
เดือนหนึ่งผ่านไปค่ะสองสามีพันรยาคู่นี้
รื้อบ้านกะจะต่อเติมทำนู่นนี่นั่นจนบ้านเละเทะ

ค่าเช่าที่บอกขอเช่าหนึ่งเดือนก็ไม่จ่าย
ซื้อสรุป ตอนขอซื้อ ก็ไม่ซื้อ ก็ยังไม่ซื้อ
และตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้ด้วย
นี่ค่ะลื้อบ้านเละเทะหมดเลยนะคะ

ซึ่งเป็นบ้านในหมู่บ้านปามสปริง

ที่เคยมีสวนหย่อมหน้าบ้านประดับด้วย
ต้นไม้ก้อนหินจัดสวนแบบสวยเลย

หลังจากที่มีสามีภรรยาคู่หนึ่งมาขอซื้อต่อ

มีสองสามีภรรยาบอกว่ามีอาชีพเป็นนายหน้าขายที่ดิน
มาขอเช่าเดือนละสองหมื่นห้าพันบาท
พอเข้าอยู่ได้หนึ่งวันบอกบ้านสวยชอบมากเลย
ก็เลยตกลงจะซื้อขายหกล้านบาท

คือขอเช่าอยู่ก่อนหนึ่งเดือนเพราะว่าต้องรอเงิน
แต่จนถึงตอนนี้ผ่านไปแล้วหลายเดือน
ก็ยังไม่มีการดำเนินการทำสัญญาซื้อขายกัน
อีกทั้งค้างค่าเช่าบ้านอีก
ทีนี้พอมาดูจะมาพูดคุยกัน
เจอบ้านของตัวเองถูกลื้อทั้งสวนหน้าบ้านแล้วก็โรงรถนะคะ

เขาบอกว่าเขาจะ ทำสัญญาคือ
จ่ายเงินสดเลยในวันที่ ยี่สิบ สิงหา
แต่ว่าพอถึงวันที่ยี่สิบก็ผลัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ

เขาถือว่าเขายังจ่ายค่าเช่าเราอยู่
จนกระทั่งวันหนึ่งพี่เข้ามาประมาณเดือน

มาก็มาคุยกับเขา เขาบอกว่าเขากำลังต่อเติมบ้านพี่บอกเอาต่อเติมได้ยังไงเราไม่ได้คุยกันเลยเงินก็ยังไม่ได้วางสักบาทจะมาต่อเติมบ้านพี่ได้ยังไง
นี่แหละค่ะเจ้าของบ้านบอกว่าผ่านมา

แต่เจอคนงานรื้อข้าวของในบ้านเต็มไปหมดเลย
ก็เลยตัดสินใจบอกไม่ขายบ้านหลังนี้ให้แล้วนะ
และเรียกค่าเสียหายด้วย ห้าแสนบาท
พร้อมกับพาไปทำบันทึกข้อตกลงไว้เป็นหลักฐาน
ที่สถานีตำรวจภูทรหาดใหญ่หาดใหญ่
แต่ว่าจนถึงขณะนี้มีการเลื่อนนัดสิบครั้งแล้ว
เงินค่าเช่าที่ค้างและค่าเสียหายของบ้าน

ฝากเรื่องของเธอให้เป็นอุทาหรณ์ที่เจ้าของบ้าน
คนอื่นด้วยว่าควรตรวจสอบผู้เช่าให้ดีนะคะ